คุณผู้ชมค่ะไปหาอะไรทานกันหน่อยดีกว่า
เป็นพวกอาหารป่าตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดพิษณุโลกนะ
เขามีการเอาไข่มดดำมาขาย
ขายดิบขายดีด้วยแล้วก็ขายดีเฉพาะในช่วงนี้ด้วย
ช่วงปลายหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน
ไปดูกันดีกว่าว่าไข่มดดินหน้าตามันเป็นยังไงคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะ ไข่มดดินมีทั้งไข่เล็กๆแล้วก็ไข่เป้ง อืม
ก็คือไข่ตัวแม่ใหญ่เนี่ยนะคะเขาแบบคลุกเคล้าผสมเข้ากัน
แบบนี้ เม็ดเป้งนี่พอกับเม็ดมะม่วงหินมะพาน

ใช่เขาบอกว่ารสชาติมันก็จะมันแบบนี้แหละ

เพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์
เป็นช่วงฤดูการที่ชาวบ้านเขาออกหาไข่มดดิบแล้วก็เอามาขายนี่แหละค่ะ
ขายกันอยู่ที่ตลาดใต้หรือตลาดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองพิศนุโลกจังหวัดพิศนุโลก
ตลาดนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของอาหารป่า

ซึ่งมีพ่อค้าขายของป่าเก็บพืชผักสมุนไพร
แล้วก็เป็นนักขุดหาไข่มดดินตัวยงเนี่ยนำมาขายกันก็คือคุณนกเล็กคงมา
บอกว่าขายเจ้ามดเนี่ยนะคะไข่ไข่มดเนี่ยแบบคละเลย
คือคละไข่เล็กกับไข่เป้งขีดละหนึ่งร้อยบาท

คาดีมาก แพงกว่าเนื้อหมูหลายเท่า ครับ

ต้องไปขุดดินบางที่เนี่ยดีหน่อยขุดลงไปสักฟุตหนึ่งก็ได้

แล้วก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการขุดถึงได้ไข่มดดินมาแบบนี้
ส่วนคนที่เขานิยมชมชอบอาหารพื้นบ้านแบบนี้
เขาก็จะซื้อไปปรุงอาหารเป็นยำไข่มดดิน
บีบมะนาว ใส่พริกหอมอะไรเข้าไป อืม
สละหน่งสละแหน่อร่อย
บางคนแบบชอบแบบลาบแบบนี้ก็ใส่ข้าวคั่ว

ใช่ไข่มดแดงนี่คือมาจากมดแดงอยู่บนต้นไม้

มดดินอยู่ในดินตัวมันจะเป็นสีแดงเหมือนกัน
แต่ตัวมันจะเล็กอยู่ในดินต้องไปขุดหาในดินแบบนี้
ถ้าหากว่าไม่เก็บมากินปล่อยให้มันโต
มันจะกลายเป็นแมงมันแบบที่ชาวเหนือเขานิยมกัน

นี่แหละเอามาฝากกันเป็นช่วงของอาหารป่า
หาทานยากในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ